ใกล้แล้วใช่ไหมล่ะเราก็เลยต้องมาย้ำเตือนกันที่อุดรธานี
เขาบอกว่ามีสถานที่เด็ดที่จะไปขอพรขอโชคขอลาบกันครับ
พูดถึงอุดรเอาจริงต้องพญานาคนะ
จริง โอ้โหแล้วดูสิครับความยาวความใหญ่
พญานาคเก้าเสียนที่นี่มีโอกาสลองไปไหว้กันดูที่วัดศรีดาราม
บ้านคำศรีดาตะมนนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี
ไปกันที่นี่ฮะเขาบอกว่าจะได้เจอกับพ่อปู่ศรีสุโธพญานาคเก้าเซียน
ถามว่ายาวสักแค่ไหนที่เห็นในภาพนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ยาวถึงหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเมตร อย่างยาวนี่นี่นี่นี่เขาบอกว่าตามตำนานเนี่ย
ตัวพ่อปู่ศรีสุโธนะเลื้อยขึ้นมาจากหนองน้ำที่มีชาวบ้านเขาเรียกว่า
คำศรีดา ประมาณอย่างนี้อะเขาบอกว่าบางคนเพิ่งเคยมาครั้งแรก
อย่างคนคนหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอในตอนที่ลงพื้นที่ไป
ก็บอกมาครั้งแรกแล้วก็เจอสิ่งที่มันโดนจิตโดนใจนะครับ
ถามว่าโดนใจยังไงนี่ตอนที่เธอไปขอพรขอโชคลาภที่ถ้ำพญานาค
ตรงนี้เขาว่ากันว่าเป็นที่เก็บสมบัติเห็นไหมว่ากันว่าเป็นที่เก็บสมบัติของพ่อปู่ศรีสุโธ
แล้วต่อจากนั้นไปที่ศาลเก่าของพ่อปู่ศรีสุโธเขาบอกว่าชาวบ้านนับถือมานานแล้ว
ตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่าจะไปขอโชคลาภต้องทำยังไงมันมีพิธีกรรมอะไรไหม
เหมือนกันทั่วประเทศล้วงปองล้วงปองเสี่ยงโชค นี่แบบนี้ ถามว่าต้องสักกี่ปอง นี่ไง
ปองกำลังพอดีคำ เนี่ยอย่างเงี้ย อะ นัมเบอร์วันไม่มี
แต่อย่างนี้ละกันครับคุณผู้ชมที่ได้ขึ้นมาแบบนี้ตัวคนที่เขาล้วงบอกว่ามันดนจิตโดนใจ
มันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ใจของเธอเพราะว่ามันดันไปตรงกับอายุของคนที่ล้วง
รวมไปถึงตรงกับวันเกิดของคนที่ล้วง ล้วงมาแล้วมันตรงไง จริงเหรอ
ตรงหรือเปล่าไม่รู้ มาแบบเนี้ยถ้าถ้าในทางที่ผมเคยเรียนมาตอนสมัยเด็กๆ

ใช่มันจั่วไม่ได้แล้วเนอะ
แล้วครบโคต้าแล้วไง
เราได้มาแล้วครบสามแล้วไง
มันก็ไม่รู้จะยังไงต่อ
สุดท้ายเราต้องยอมจำนวนแล้วก็ว่ากันรอบใหม่
ว่ากันไปตามความเชื่อนะคะเกี่ยวกับพ่อปู่